ติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มีเสื้อให้ห้าตัวเหมือนเดิมนะฮะ กดไลค์กดแชร์เพจ ใช่ค่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์รอไว้ก่อนนะครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการครับ
รอปภเมานะฮะเมาแล้วก็แทงเพื่อนร่วมห้องเสียชีวิต
ตอนที่ไปจับตัวได้เนี่ยมือยังเปื้อนเปลือเปื้อนไปด้วยเลือดนะฮะ
แทงคอเพื่อนเสียชีวิตนะครับนี่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ทางกู้ภัยก็มาครับทุกผู้ชมครับ ผู้ที่เสียชีวิต
อยู่ที่ชั้นสามนะฮะเป็นห้องเช่า นี่ฮะตรงนี้ครับ
อยู่ซอยเอี่ยมจำเรินตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
นายสุริยาผาหนองว่าอายุสามสิบหกปีเป็นชาวร้อยเอ็ดนะฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับ เป็นรอปภของสถานที่ก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสอง
ที่จะสร้างใหม่นะครับลักษณะของที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้นะครับ
ส่วนสภาพศพเนี่ยเขามีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ลำคอข้างขวานะฮะ
แล้วแผลเนี่ยทะลุท้ายทอยนะฮะจากลำคอด้านขวาเนี่ย
ทะลุท้ายทอยด้านซ้ายนะครับแล้วก็ที่ใต้คางด้วยนะครับ
เลือดนี่เต็มพื้นไปหมดนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
รัตนสุภาอายุยี่สิบสี่ปี

ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยอยู่ในสภาพเมาเลยนะ
นะหลังก่อเหตุเดินลงมายืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับอยู่ที่หน้าเพิงพัก
แล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวประมาณเจ็ดนิ้วนะฮะ อยู่ใกล้ใกล้นายนัทเริกด้วยนะครับ
เหลือแต่ตัวมีดไม่มีด้ามจับนะฮะ เปื้อนเลือดด้วยนะฮะตกอยู่นะฮะ
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานเหตุการณ์นี้น้องสาวของผู้ตายนะครับ
น้องสาวของนายสุริยา ซึ่งอยู่ห้องที่เจ็ดนะอยู่ใกล้ๆกับห้องที่เกิดเหตุที่พี่ชายอยู่นี่แหละ
บอกว่าพี่ชายเนี่ยพักอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็คือมือมีดผู้ต้องหา
ส่วนนี้คือน้องสาวของผู้ตายนะครับ น้องเนี่ยอยู่ห้องเจ็ดพี่อยู่ห้องเก้ากับเพื่อน
ก่อนที่จะเจอศพพี่ชายเธอได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนมาเคาะประตู
แต่ไม่ได้เฉลียวใจออกไปดูนะฮะแล้วก็เห็นคนก่อเหตุเนี่ยสภาพมึนเมา
เดินตัวเปื้อนเลือดพร้อมกับถือมีดมาด้วยมาบอกขอโทษนะที่ทำเสียงดัง
แล้วก็เดินไปข้างล่าง เธอก็เลยเอกใจเดินไปที่ห้องพี่ชาย
เห็นพี่ชายคลานมาอยู่ที่หน้าห้องสภาพเลือดท่วมตัวตอนนั้นก็เลยเรียกแฟนให้มาช่วยนะครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาผ้าเนี่ยมาอุดมาห้ามเลือดที่คอพี่ชายไว้ก่อน
แล้วก็แจ้งตำรวจนะฮะแต่สุดท้ายพี่ชายเสียชีวิตครับแล้วตำรวจก็มาถึงนะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจสันนิษฐานว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายนัทเริกนะครับ
คงจะดื่มเหล้าจนเมาแล้วมีปากเสียงกับนายสุริยาผู้ตายที่เป็นเพื่อนร่วมห้องนะครับ
ก็มีปากเสียงกันจุดที่เป็นประตูห้องพักนะครับก็เลยหยิบมีดทำครัวยาวเจ็ดนิ้วเนี่ย
แทงใส่เพื่อน คือแทงเข้าไปเนี่ยมันเข้า บริเวณคอพอดีนะฮะเข้าใต้คางด้วย
ผู้ตายก็ล้มลงกับพื้นนะฮะแล้วก็มีน้องสาวมาเนี่ยฮะพยายามจะช่วยแล้วช่วยไม่ทันนะครับ
ส่วนนายนัทเริกพอแทงเขาเสร็จก็เดินไปนะฮะไปเคาะประตูห้องพักของน้องสาวผู้ตายที่อยู่อีกสองห้องถัดไปนะครับ
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับเหมือนกับรู้ตัวฮะยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะครับ
น้องสาวก็ให้แฟนนุ่มเนี่ยมาช่วยพี่ก่อนนะเอาแผลมาอุดบาดแผลที่ถูกแทงเพื่อห้ามเลือด
แล้วก็รอเจ้าหน้าที่มาแต่ว่าไม่ทันนะครับนายสุริยาเสียชีวิต
นี่ฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะ ชุดพิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวนี้ก็ต้องใส่ชุดรัดกุมมาด้วยนะครับ
ในการตรวจสอบพื้นที่ต่างๆนะฮะ นางคุณสุชาดาสิริคงนะครับผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
คือที่ด้านล่างเนี่ยมีด้ามมีดตกอยู่นะครับคาดว่าจะเป็นด้ามมีดของคนก่อเหตุนะฮะ
ที่ใช้แทงนายสุริยาจนเสียชีวิต เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเจ้าหน้าที่เจอแต่ตัวที่เป็น มีดตัวมีดนะฮะ
ที่เปื้อนเลือดนะครับ เนี่ยด้ามมีดที่หลุดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็มาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ตรวจสอบที่หน้าห้องที่เกิดเหตุนะครับวันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ยังมีคราบเลือดอยู่บ้างนะครับแถวขอบประตูขอบระเบียงนะครับ แล้วก็ที่เสื้อผ้า
ชุดรอปภที่ตากอยู่ที่หน้าห้อง คือคราบเลือดเนี่ยกระเด็นไปถึงเลย
นี่ฮะ ชุดรอปภตากอยู่ตรงเนี้ย คือคราบเลือดยังกระเด็นไปถึงนะฮะ
ตอนที่แทงกันเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ คนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะฮะ
นายวิรัติทั่งจันทร์อายุสี่สิบห้าปีนะครับที่คุณสุชาดาได้คุยด้วยนี่ครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ ผู้ตายเนี่ยพักห้องเลขที่เก้าอยู่คนเดียว
น้องสาวอยู่ห้องเลขที่เจ็ด ลักษณะแบบนี้นะครับ
นายนัทเริกเนี่ยมาทำงานเป็นรอปภนะครับอยู่ในที่เดียวกัน
ผู้ตายก็เลยชวนมาอยู่ด้วยซ้ายมือนี่คือนายสุริยาผู้ตายนะครับ
นายนัทเลิกเนี่ยเขามาเป็นรอปภผู้ตายก็ชวนมาอยู่ด้วยกันที่ห้องนะครับ
พอได้เงินเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายไปเช่าห้องพักเองอะไรประมาณอย่างนี้
กะว่าเออให้อยู่ด้วยเนี่ยช่วงเนี้ยสักไม่ถึงสิบวันก็เดือนใหม่แล้ว
เดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนออกก็จะไปเปิดห้องใหม่นะครับ
แต่มันก็มาเกิดเรื่องซะก่อนนะครับหลังเกิดเหตุน้องสาวผู้ตาย
เขาไปร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนแถวนี้ด้วยนะฮะรวมทั้งคนที่คุยกับเราด้วยนะครับ
มาถึงเนี่ยเขาก็พยายามจะช่วยกันแล้วแต่ว่านายสุริยาอาการหนักเหลือเกินนะครับ
ลักษณะพยายามคลานออกจากหน้าห้องเก้าของตัวเองเนี่ยมาที่ห้องที่เจ็ดของน้องสาว
มาขอความช่วยเหลือของจากน้องแต่ก็เสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยความจริงแล้วไม่ได้เดินลงไปมอบตัวเสียทีเดียวนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกนะครับคือนายนัทเริกเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเดินหนีลงไปข้างล่างแล้วชาวบ้านเนี่ยกลัวว่าจะหนีนะครับ
ก็พยายามจะวิ่งตามไปเพื่อจะรวบตัวรอตำรวจ
แต่ลงไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นว่านายนัทเริกผู้ต้องหาเนี่ย
ดูใจเย็นเหลือเกิน นะ ยืนล้างยืนเช็ดเลือดล้างเลือดที่แขนอย่างใจเย็น
ลักษณะแบบไม่ได้แบบโอ้โหจะหนีโดยทันทีนะฮะ
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนายวิรัติเนี่ยเขาบอกเขาก็ไปถาม
ว่าโอ้โหน้อง น้องทำแบบนี้มันเกินกว่าเหตุไปไหม
นายนัทเริกตอบมาสั้นนะครับบอกขอโทษพี่ผมอารมณ์ชั่ววูบฮะ
นี่ฮะแต่ไม่บอกสาเหตุการตายเห็นไหม
คือข้างบนเนี่ยไปบอกน้องสาวผู้ตายบอกขอโทษนะเสียงดังไปหน่อย
ข้างล่างมีชาวบ้านตามมาเจอนะฮะกลัวจะหนียืนล้างเลือดอยู่
บอกทำเกินไปหรือเปล่า นายนัทเลิกผู้ต้องหาบอก
ขอโทษพี่อารมณ์ชั่ววูบนี่ฮะ
ซึ่งนายวิรัติมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการพูดจาไม่เข้าหูกันหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ด้วยกันพอมีปากเสียงกันก็เลยถึงขั้นแทงกันตาย
แต่เลือดมันเต็มทะลักไปหมดเลย
เหมือนกับคนเอาน้ำแดงลาดแล้วก็
เลือดเต็มเลยผมเห็นแล้วผมก็ตกใจเนอะ
พอแจ้งตำรวจเสร็จผมก็ลงมาข้างล่างแล้วก็ไปรอเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามากับรถโรงพยาบาล
พอ สายตรวจมา เขาขึ้นมาดูก็ไม่ไหวแล้วครับเสียแล้ว
แต่ตัวคนแทงอะ เขาลงมารอรอมอบตัวอยู่ข้างล่างเขาไม่หนี
เนี่ยลอยอยู่ตรงท้ายรถเนี่ยครับตัวคนที่ว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ในซอยนี้มาหลายปีแล้วล่ะ
แต่ห้องนี้เขาเพิ่งย้ายมาอยู่แต่ก่อนเขาอยู่อีกตึกนึง
อ่าแล้วก็ไอ้ตัวคนก่อเหตุเนี่ยเพิ่งมาอยู่ได้ไม่ไม่น่าเกินอาทิตย์หรอก
เขาว่าอารมณ์ชั่ววูบแต่เขาก็ไม่หนีนะ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็เมากันทั้งคู่นะทั้งตัวเขาแล้วก็นายสุริยาผู้ตายนะครับ
แล้วก็บอกว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
เนื่องจากผู้ตายมาพูดจาดูถูกเขาก่อน
ก็เลยใช้มีดเนี่ยกระหน่ำแทงเข้าไปนะครับ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายสุริยาผู้ตายเขาด้วยนะครับ
เพราะว่าไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้นะฮะ
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหานะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายนัทเริกนะครับ

ตอนนี้ก็คุมตัวได้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ
ก็รอดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป